คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้พาคุณผู้ชมมายิ้มหน้าบานไปพร้อมๆกัน
แต่จะบอกเลยว่าคนที่หน้าบานสุดนาทีนี้เนี่ยเห็นจะเป็นแม่นุษย์นุสบาปุณกันนี่แหละค่ะ
เพราะว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องปุ่นอายุสิบแปดปีตอนนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะน้องเนี่ยสอบติดคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ภาคอินเตอร์อย่างที่ตั้งใจเอาไว้
โดยคุณแม่นุษย์เขียนข้อความเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีคำพูดใดที่จะบรรยายความรู้สึกดีใจที่สุดในชีวิต
ห่วงเวลาของความอดทนตรากตรำร่ำเรียนมานะอดทนทุ่มเทเพื่อความฝันที่ลูกเลือกเอง
ลูกของแม่สอบเข้าหมอได้สำเร็จตามความใฝ่ฝันของลูกยินดีด้วยครับลูกรักนะคะ
โอ้โหซึ่งก็มีพี่น้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลย
เอาจริงน้องปุ่นเนี่ยนะอายุแค่สิบแปดเองแต่สอบติดแล้วนะคะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่นุษย์เนี่ยได้ถ่ายคลิปวิดีโอความน่ารักของน้องปุ่น
น้องปุ่นเป็นเด็กที่น่ารักมากเชื่อฟังคุณแม่เป็นเด็กที่รักคุณแม่มาก
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยไปลงค่ายช่วยคุณปู่เรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนี่แหละ
ไปพบปะกับชาวบ้านมาด้วยเด็กวัยนี้ขนาดนี้ยังคิดได้แบบนี้เลยนะคะ
ต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแฟนคลับน้องปุณเริ่มเยอะขึ้น
นักข่าวก็ไปถามว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยจะเตรียมดันน้องเข้าสู่วงการบันเทิงหรือเปล่า
แต่คุณแม่นุษย์บอกว่าขอให้เรียนจบก่อนเดี๋ยวเรื่องเข้าวงการบันเทิงเนี่ยว่ากันทีหลังว่าอย่างนี้
สะพ้ายมโนก็เบาๆหน่อยนะจ๊ะจะแซวอะไรแล้วก็เนาะเออคุณผู้ชม